โอ้โอ้
อยากจะบอกว่าผมรักคุณ
แต่ในวันนี้ในคอผมมีแค่ฝุ่น
อยากจะลุ้นว่าวันนี้ผมจะแต่งเพลงได้ไหม

แต่ในเดือนนี้เราจะมีเลือกตั้ง
เลือกใครดีมันก็มีหลายฝั่ง
แต่อยากจะพูดให้คุณได้ฟัง
เลือกใคร มันก็เหมือนกันเลยว่า
พี่นายกค่ะ

บอกเพลงนี้ฝากถึงนายกตู่
กี่ปีแล้วที่คุณครองอำนาจอยู่

ไม่รู้ว่าเดือนหน้า ลุงจะอยู่ไหม
ไม่อยากจะชี้นำให้คุณเลือกใคร
อยากจะเลือกใครก็เลือกตามใจ
แต่จบคลิปนี้ผมจะรอดหรือไม่ก็ไม่รู้

เก้าสิบห้า เอ็น เก้า

ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า
เอ็น เก้าสิบ
ล่องลอยมาจากฟ้าไกล
และไม่รู้เมื่อไหร
จะลอยไปสักที
เมื่อวันนี้ผมไปหาซื้อหน้ากาก
แต่โชคดีที่เมียผมซื้อมาฝาก
ในตอนนี้ทุกคนต้องใส่หน้ากาก

ทอกบอกให้ผมแต่ง
เรื่องราวเหล่านี้อยากจะ ฟ้องใครก็ได้
แต่ถ้าขังคุกผมไม่เกี่ยวง่ายๆ
ผมโดนบังคับให้มาแต่งเพลงนี้

เลือกตั้งในเดือนหน้านี้

ได้เลือกสักที
ก็ดีตั้งเท่าไร โอ้ เหนื่อยไหมคะ ยังไม่ทันได้เล่นคอนเสิร์ตเลยอะ เหนื่อยเหนื่อย